มาดูการทำความดีของคนในต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ
หลายท่านหลายจังหวัดได้ร่วมกันทำความดี
และหลายจังหวัดนะครับได้มีการจัดรถ
เพื่อที่จะรับส่งคนเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
มายังพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับ
ไปดูบรรยากาศของหลายจังหวัดกันครับ

ได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทย

พร้อมกับร่วมกันร้องเพลงสันเสริมพระบรมี
กึกกล้องไปทั่วบริเวณสารากลางจังหวัด
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานะครับ
โดยประชาชนส่วนใหญ่ถือพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไว้เหนือศีรษะเพื่อแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกในพระมหากุณาธิคุณของพระองค์ครับ
ส่วนทางด้านของกลุ่มออฟโรดจำนวน สามพัน คนนะครับ
ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา
หลังจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
ได้ร่วมกันจุดเทียนพร้อมร้องเพลงสันเสริมพระบรมี
และแปลอักษรคำว่ารักพ่อและเลขเก้าไทย
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่บริเวณสนามออฟโรดบ่อดินสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ
โดยนายนัทธนันจันทรบรองนายกสมาพันธ์ออฟโรดกล่าวนะครับว่า
เป็นการรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียว
โดยสมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทย
และก็ผู้ที่รักรถออฟโรดทุกชมรมทั่วประเทศกว่า สามพัน คน

ซึ่งทุกคนต่างมีความตั้งใจ
และมีความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

พ่อค้าแม่ค้าถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยว
ชาวไทยและชาวต่างชาตินับหมื่นคน
ร่วมร้องเพลงสันเสริมพระบารมี
แล้วก็ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที
ร่วมกันจุดเทียนเป็นแนวยาวนะครับ
ไปตามถนนราชดำเนินถนนพระปกเกล้า
แล้วก็จุดผางประทีบบริเวณสี่แยกกลางเวียงด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
นายบุญเลิศเลิศสุขีเกษม

ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทำความเข้าใจกับหน้าที่
กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการเดินทางของประชาชนชาวยะโสธร

ได้จัดรถทัวร์โดยสารนำประชาชนเดินทางมากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พระที่นั่งดูสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับ
ส่วนนี้บรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่ได้มีการร่วมกันจุดเทียน โดยพร้อมเพลียงกันนะครับ